ศึกยอดมวยไทยรัฐในวันเสาร์นะครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
เจอกันทุกครั้งมวยเด็ดมวยดีแน่นอนนะครับ
คู่เอกชิงแชมป์๑๓๕ปอนด์นะครับเพชรพิฆาต
จะเจอกับทางช้างศึกนะครับติดตามคู่นี้นะครับว่า
ใครดูมีอาวุธเด็ดกว่ากันจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
กลับไปดูความร้ายกาดของจอมถีบช้างกระทืบลง
ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเป็นมวยเข่าขวางแทงแหลมคม
ลูกถีบก็ไม่ธรรมดาเคยได้เหรียญทองวูซูกีฬาแห่งชาติ
จากการถีบมาแล้วครับ รายนี้นี่เข่าโหดมากมากนะครับ
ค่าพลังการโจมตีอยู่ที่ เก้า ความแม่นยำ แปด และความเร็ว เจ็ด ครับ
น้ำเงินอดีตแชมป์ราชดำเนินเพชรพิฆาตเก๋าเหลือเกินหายไปสามปี
กลับมาภาคใหม่ใช้ลายเลยนะครับชนะหกไฟล์ติดประเภทเตะต่อยรุนแรง
ซัดถึงน็อกมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ
รายนี้นี่กำปั้นหนักนะครับพลังโจมตีอยู่ที่เก้า
ความแม่นยำเก้าแล้วก็ความเร็วเนี่ย
ต้นจับตาดูลูกหนักของเพชรพิฆาตเตะจอยางต่อยหมัดหวังเช็คบิน
ส่วนช้างศึกถีบยาวขวางทางอันตรายมีเข็มขัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เป็นเดิมพัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีศึกยอดมวยไทยรัฐรายงานครับ